ซึ่งหลังจากผลการสุ่มตรวจเลือดก็พบว่าชาวบ้านเกินกว่าครึ่ง
มีสารโลหะหนักในร่างกายเกินค่ามาตรฐาน
ซึ่งผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ก็ได้เสนอทางออก
แก้ปัญหาเหมืองทองจังหวัดพิจิตรว่าควรที่จะเร่งศึกษา
ผลกระทบจากการทำเหมืองเพื่อหาทางเยียวยาชาวบ้าน
และสิ่งแวดล้อมโดยแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์
โรจนสุนันท์ผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
แสดงความเห็นว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังไม่มีข้อสรุปว่า
โลหาหนักมีสาเหตุที่มาจากธรรมชาติหรือว่าการทำเหมือง
จึงต้องการให้เร่งศึกษาผลกระทบเพื่อเยียวยาสุขภาพของชาวบ้านนะครับ
โดยผลการสุ่มตรวจเลือดชาวบ้านรอบเหมืองแร่ทองคำ
โดยโรงพยาบาลรามาธิบดีและกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
จำนวน หนึ่งพันสี่ คนใน สาม จังหวัดคือพิจิตร เพชรบูรณ์ และพิษณุโลก
ในช่วงระหว่างเดือนสิงหาคมถึงพฤศจิกายนปีที่ผ่านมา
พบผู้ใหญ่จำนวน หกร้อยเจ็ดสิบห้า คนจากจำนวน หนึ่งพันสี่ คน
มีค่าสารโลหาหนักในร่างกายเกินค่ามาตรฐาน
ทั้งสารแมงกานิสสารหนูและสารไซยานาย
ขณะที่ผลตรวจเลือดเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี
จำนวน สองร้อยยี่สิบ คนจาก สองร้อยเก้าสิบเจ็ด คน
พบสารโลหะหนักเกินค่ามาตรฐาน
คือสารแมงกานิส หนึ่งร้อยหกสิบห้า คน
สารหนู ห้าสิบสาม คน และสารไซยาไนด์จำนวน สอง คน
ทางนี้ก็ยังพบว่าผลตรวจเลือดก่อนหน้านี้เมื่อต้นปี สองพันห้าร้อย
ชาวบ้านมีสารโลหะหนักทั้งสารหนูและแมงกานิส สี่ร้อย คน
จากการสุ่มตรวจกว่า เจ็ดร้อย คน
หลังจากนี้ผู้ราชการจังหวัดพิจิตรก็ได้มอบรายชื่อผลตรวจรายบุคคล
ส่งต่อให้กับกระทรวงสาธารณสุขและฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
เพื่อดำเนินการดูแลสุขภาพท่ามกลางเสียงของชาวบ้าน
รอบเหมืองทองที่ออกมาเคลื่อนไหว
ค้านการต่ออายุใบอนุญาต
โรงประกอบโลหกรรมของบริษัทอัครา
ซึ่งจะหมดสัญญาในวันที่ สิบสาม พฤษภาคมนี้
เพื่อขอให้ศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมอีกครั้ง
รวมถึงเยียวยาผู้ที่มีสารโลหะหนักในร่างกายก่อนนะครับ